ความเดือดร้อนลามไปถึงหมูสำหรับน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ
ยังอยู่ที่ขอนแก่นครับคุณผู้ชมครับ
น้ำท่วมปีนี้เนี่ยหลายจุดบอกว่าไม่เท่าปี๕๔
แต่บางจุดของขอนแก่นบอกว่าเท่าปีห้าสี่
ตอนนี้น้ำท่วมประมาณสองเมตรมาเป็นสัปดาห์แล้ว
พี่บินบรรลือฤทธิ์ไปฮะไปกับทีมงานของเขานะครับ
เอาถุงยางชีพไปมอบแล้วเอาเงินสดไปมอบให้ครับ
หยอกก่อนให้ซะด้วย ไหนถามแล้วถามทำไมล่ะ
อยู่จากคน อยู่กี่คนสี่คนอย่างนั้นเอาไปสี่ใบสี่ฉบับไหม อ๋ออยาก
ไม่หรอกคนอย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์
กู้ภัยใจพระไม่แบบนั้นนะฮะ
พี่เขาคิดพี่เขาคำนวณว่าอยู่กันกี่คนนะฮะ
ให้เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกรณีนี้ให้ไปพันหนึ่งนะฮะ
พร้อมกับถุงยางชีพจากมูลนิธิร่วมกับตันยู
นี่เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่ช่วยเหลือของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
เดินลุยน้ำลึกเข้าไประดับอกเห็นไหมอกนะฮะ
คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะต่ำลงมาหน่อยนะฮะ
อาจจะสูงขึ้นไปหน่อยแต่พี่บินต่ำลงมาหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับเป็นชุมชนบ้านหิน ชุมชนนี้อยู่ติดกับลำน้ำชีครับ
พอน้ำมันท้นตะหลิ่งนะฮะไหลเข้าทั่วหมู่บ้าน
บางจุดระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรมิดหัวแล้วครับ
ท่วมแบบนี้มาเป็นสัปดาห์แล้วพี่บินบรรลือฤทธิ์บอกว่า
สถานการณ์ที่นี่นะครับหนักสุดหนักสุดกว่าทุกที่ที่พี่เคยลงพื้นที่มานะฮะ
โดยทราบว่ายังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามามอบถุงยางชีพ
วันนี้จึงลงพื้นที่มาช่วยเหลือส่วนพี่บินเองก็มอบเงินสดส่วนตัวนะครับ
ให้ชาวบ้านหลังละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับ
โดยพิจารณาถึงความเสียหายพี่บินบอกว่าอะไรก็ตามอะ
อย่างอื่นแจกอะไรก็ตามแต่เงินเนี่ยมันสำคัญที่สุดสำหรับชาวบ้าน
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านต้นระบุว่าปีนี้หนักกว่าปี

ที่นี่เขาบอกคือที่อื่นอาจจะยังไม่ถึงแต่ที่นี่เขาบอกหนักกว่าปีห้าสี่
ในเขตเทศบาลมีหกหมู่บ้านที่น้ำท่วมสูงชาวบ้านกว่า หนึ่งพัน ชีวิตนะฮะ
แล้วก็มีพื้นที่การเกษตรกว่า สามพัน ไร่ เดือดร้อนเสียหายทั้งหมดครับ
ยังอยู่ที่สถานการณ์น้ำท่วมนะฮะคนทำดีเราก็ต้องให้กำลังใจกัน
เผ่าทำไมเนี่ยมีอะไรกับเขานักหนาลงพื้นที่

มาเจอดราม่าอีกระรอกหนึ่งฮะ ไปเมื่อ

ไม่มีการทับเส้นกันฮะต่างคนต่างเดินก็แล้วกัน

นัดกันไปนัดกันมามาสายอ้าวงานงอกแล้วเรื่องแรกแล้ว
มาสายไปสองชั่วโมงแต่ไม่มีชาวบ้านคนไหนโกรธเลย
ทำไมล่ะเพราะว่าท่านธรรมนัฐพรหมเผ่ารอบนี้ไปเนี่ย
มีทั้งลุยน้ำมีทั้งนั่งเรือเอ้ามีดราม่าไหมคราวนี้
ไม่ได้ดราม่าแล้วนะฮะมีทั้ง ลุยน้ำมีทั้งนั่งเรือ อ๋อ
พอไปถึงที่บอกว่าไปช้ากว่าสองชั่วโมงไปถึงควักตังค์แจก
อารมณ์เหมือนพี่บินเลยแต่นี่คือท่านธรรมนัฐพรมเผ่าฮะ
ไปถึงควักตังค์แจกเอาถุงยางชีพแจกไม่มีใครโกรธเลย
นึกว่าที่ไม่โกรธเนี่ยเพราะชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ตั้งใจรอ
รอเขารอ ก็บอกแล้วธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาพลังประชารัฐจะมาอ๋อรอใช่ไหมคะ
สอในพื้นที่มา ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกใครนะ ไม่ต้องบอกใคร
อันนี้รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าท่านจะมานะไม่ต้องไปซ้ำรอยกับบางจังหวัด
ที่ไปเปิดหน้ากงหน้ากากคราวนี้รู้กันดีทั่วหน้าฮะ
อันนี้ตั้งใจแจกเลย ไม่ต้องใส่ซอง ตั้งใจแจก
ไม่มีแล้วฮะเอาสดๆเลยเปลืองซอง ไม่ต้องใส่ซองไม่ต้องมีชื่อ
รักโลก เปลืองกระดาษไม่ต้องพิมพ์ด้วยนะฮะ ค่ะ
ให้เห็นหน้าจำยังไม่ต้องจำหรอกรู้ดีอยู่แล้ว
ท่านธรรมนัฐพรมเผ่าลงพื้นที่ครับและงานนี้เนี่ย
นอกจากแจกเงินสดแล้วอ้าวถุงอะถุงไปเอาที่หลัง
แจกเงินสดแล้วเข้าแถวรอยาวเหยียดเลยฮะใน พื้นที่ เออ แบงค์อะไรอะแบงค์อะไรอะ
อะไรนะฮะ พัน แจกพันหนึ่ง แบงค์อะไร
แต่กี้พี่บินเท่าไหร่ไม่ได้มาเคลมกันนะแต่นี่คือน้ำใจ
น้ำใจของ การลงพื้นที่ก็แจกกันไปแต่แต่ละคนที่จะมาเนี่ย เออ
ก็มีการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นผู้เดือดร้อนจริง
ก็ลงมารับเงินจากท่านธรรมนัฐพรหมเผ่านะฮะมี เฟซบุ๊ก
ถ้าคนไม่จริงเนี่ยไม่กล้าทำแบบนี้คนจริงเนี่ยเขาทำแบบนี้คือ
ทำงานจริงก็ต้องโชว์โชว์อะไรโชว์ภารกิจฮะโชว์ขนาดไหน
ท่านธรรมนัฐพรมเผ่าทีมงานเนี่ยมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ลงพื้นที่
หลายพื้นที่อย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็มาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้เชิญชม
พี่น้องคนไทยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ
เมื่อท่านประสบปัญหาท่านจะเห็นคนชื่อธรรมนัสจะปรากฏกายที่นั่นนะครับ
เราอุทิศแล้วชีวิตนี้ทำเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และพี่น้องประชาชน

สู้ๆไปด้วยกันนะครับเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน

ให้คะแนนแล้วเหรอฮะสิบเต็มสิบผมมองในมุมนักประชาสัมพันธ์
เต็มสิบทำงานต้องเป่าประกาศเดี๋ยวนี้ทำงาน ต้องบอกก็ต้องบอกด้วย
คือถ้าไม่ใช่ท่านธรรมนัสพรหมเผ่านี่ทำแบบนี้ไม่ได้ และที่ อ่า
สำคัญคือแต่ละคนลงพื้นที่ก็ต้องมีสโลแกน หากเจอปัญหา ค่ะ
คุณจะไปหมั่นไส้เขาสิเขาทำงาน
คนทำงานก็ต้องมีผลงานเอามาโชว์กันสักนิด

ไปด่าเขาเนี่ยเวลาไปด่าเขาคนด่านี่นั่งอยู่หน้าคีย์บอร์ดแต่นี่
คนนี้ก็ลงพื้นที่ นะฮะนี่แค่ระดับเลขาพรรคนะฮะยังอลังการได้ขนาดนี้ระดับหัวหน้าจะขนาดไหน ไม่เกี่ยวกันคนละพื้นที่ เออลุงป้อมไม่ไปใช่ไหม
เหมือนกันแต่ระดับลุงป้อมหัวหน้าพักพลังประชารัฐเวลาจะลงพื้นที่ที่สระแก้ววันไหนอะวันนี้
ลงพื้นที่สาแก้วฮือฮากันทั้งจังหวัด
เพราะว่ามีป้ายต้อนรับลุงป้อมแบบนี้ทุกพิกัดในจังหวัดสะแก้ว

ลงฮะลงมีความเดือดร้อน ลงพื้นที่มีความเดือดร้อนไง ลงไป ยังไม่ได้มี อ๋อเหรอ นึกว่าช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
ประกาศพรกรเลือกตั้งเลย ลงพื้นที่ทำงานกันก่อนแล้วเฮ้ยทำไมป้ายไม่เหมือนกันเลยอะก็มันแล้วแต่อำเภอไหนอะ อำเภอไหนก็อำเภอของตัวเองดำเนินการเอง อ๋อค่ะอ่า
แล้วแต่ดีไซน์ ก็แปลง่ายๆว่าป้ายไม่เหมือนกันมีแทบจะทุกอำเภอ
ในพื้นที่ของจังหวัดสะแก้วนะฮะนี่คือ
ระดับรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐครับ
ฝ่ายค้านเขาก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะคะพูดให้นิดหนึ่งเดี๋ยวน้อยใจ